จะพาไปทานอาหารอร่อยระดับตำนาน
แต่ละร้านเนี่ยเขาเปิดกันมาโอ้โหเป็นร้อยปี
ระดับตำนานจริงไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้างครับ
ตลอดกินวันนี้จะพาไปบุกกินให้ทั่วถิ่น
กับหลากหลายร้านอาหารในตำนาน
ที่เป็นมรดกแห่งความอร่อยเป็นร้อยปี
มาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยค่ะ
ไปกันที่ย่านตลาดน้อยซอยสุกรหนึ่ง
ร้านอร่อยในตำนานย่านนี้ก็คือ
ร้านแดงราชาหอยทอด
หอยทอดราชาไซส์ใหญ่เต็มปากอร่อยเต็มคำ
ที่สืบทอดสูตรกันมายาวนานกว่าสี่ชั่วอายุคน
ใครที่ผ่านไปมาแถวนี้ก็พลาดไม่ได้
ที่จะมาลิ้มลองความอร่อยของเมนูเด็ดที่นี่ค่ะ
เมนูแรกเมนูหอยทอดสูตรบรรพบุรุษ
หอยแมลงผู้ทอดและหอยนังรมทอด
ที่รสชาติเป็นที่เรื่องลือ
กับการคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี
ทั้งหอยแมลงผู้และหอยนังรม
ที่เลือกเอาเฉพาะตัวใหญ่สดเท่านั้นค่ะ
ส่วนแป้งที่ใช้ทอดก็เป็นสูตรที่ตกทอดกันมา
ตั้งแต่บรรพบรุษทำให้หอยทอดจานนั้นกรอบนอกนุ่มใน
ละมุนลิ้นกันแบบสุดๆเลยค่ะ
และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูในตำนานความอร่อย
ทั้งอส่วน และก็อรัวค่ะ
ใครที่อยากไปชิมหอยทอดในตำนานมากันได้เลย
ร้านแดงราชาหอยทอดซอยสุกรหนึ่งตลาดน้อยสัมพันธวงศ์
เปิดขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
ไปต่อกันกับร้านที่สอง ขันกี่น้ำเต้าทอง ย่านเยาวราช
เปิดร้านมาตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ถึงตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีแล้วล่ะค่ะ
ร้านนี้เป็นที่รู้จักในเรื่องของการขายเครื่องดื่มสมุนไพรตาน้ำเต้าทอง
ซึ่งเป็นเครื่องดื่มจากสมุนไพรหลากหลายชนิด มีทั้งสูตรขมและสูตรหวาน
แบบร้อน แบบเย็น แบบใส่แก้ว และก็แบบใส่ขวด
แบบใส่แก้วที่เตรียมพร้อมให้มาดื่มกันตลอดเวลาแบบนี้ล่ะค่ะ
โดยมีทั้งสูตรขมที่แก้ร้อนในบำรุงสุขภาพทำให้รู้สึกเย็นสดชื่น
นอกจากนี้ก็ยังมีน้ำจับเลี้ยงสูตรหล่อฮั่งก้วยที่แก้ร้อนในแก้ไอขับปัสสาวะ
น้ำมะขามป้อม แก้ไอ แก้เจ็บคอ แล้วก็เย็นชุ่มคอ
และน้ำใบบัวบกที่บำรุงสมองและรักษาโรคกระเพาะค่ะ
แบบแก้วราคา สิบ บาท หรือถ้าใครไม่อยากยืนดื่มที่นี่
ก็สามารถหาซื้อกลับไปทานที่บ้านได้เลยค่ะ ขวดละ สามสิบ บาท
ใครที่อยากสดชื่นแบบนี้ไปกันได้เลยที่ร้านคันกี่น้ำเต้าทอง
อยู่ตรงสามแยกหมอมีด้านขวามือของถนนเจริญกรุง
เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวันค่ะ
ร้านในตำนานร้านสุดท้ายต้องยกให้ร้านนี้เลยล่ะค่ะ
มีกรอบจีนหลีสมัยรอห้าหรือมีกรอบเสวยสวรรค์ในตำนานนั่นเองค่ะ
เปิดมานานร้อยกว่าปีอยู่ย่านตลาดภูแห่งนี้นี่เองค่ะ
ส่วนเมนูเด็ดของที่ร้านก็หนีไม่พ้นหมี่กรอบนี่แหละค่ะ
เป็นหมี่กรอบที่สืบทอดความอร่อยมาตั้งแต่สมัยรอห้า
ที่มีตำนานความหอมอร่อยกับหมี่กรอบสูตรอาเหล่ากง
พี่เจ้าของร้านเล่าว่าเมื่อตอนผัดจวนจะเสร็จแล้ว
ก็จะมีกลิ่นหอมลอยไปไกลจนพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จมาย่านนี้
แล้วก็ได้กลิ่นหอมแบบนี้จึงให้เจ้าของร้านเข้าเฝ้า
แล้วก็ตรัสชมว่าจีนหลีผัดหมี่กรอบเป็นเลิศ
จากนั้นเองมีกรอบจานนี้ก็เป็นตำนานคู่ความอร่อยของที่ร้านตลอดมา
นอกจากความหอมอร่อยของหมี่กรอบล้อห้าแล้ว
ที่ร้านก็ยังมีเมนูเด็ดอีกมากมาย
ทั้งหนีน้ำสมัยรห้า
ปลาสำลีแดดเดียว
แกงเขียวหวานลูกชิ้นโรตี
ซึ่งเมนูเหล่านี้ก็ดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในร้านได้อย่างต่อเนื่อง
และก็ส่งต่อความอร่อยในตำนานนี้กันอย่างไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
ใครที่อยากมาอร่อยกับรสชาติระดับตำนานแบบนี้
มากันได้เลยที่ร้านมีกรอบจีนหลีสมัยรอห้า
ซอยเทิดไทย สิบหก ตลาดพลู
ร้านเขาเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
ส่วนเสาร์อาทิตย์เปิดตลอดทั้งวันจ้า
และนี่ก็คือร้านเด็ดในตำนานกับความอร่อยร้อยปี
ครั้งหน้าจะพาไปชิมช็อปเที่ยว
หรือดูอะไรแปลกตาที่ไหนต้องติดตามกันค่ะ